คุณผู้ชมคะไปดูที่สามพรานนครปฐมกันหน่อยค่ะ
มีมือปืนก่อเหตุฆ่าสามศพนะคะ
ตอนนี้ตำรวจทำงานเร็วค่ะรวบตัวได้แล้ว
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยแน่นอน
ชาวบ้านรอรุมประชาธรรมกันเลยนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุวัยรุ่นยิงกันที่หน้าห้องเช่าค่ะ
อยู่ที่ตำบลท่าตลาดในอำเภอสามพราน
มีผู้บาดเจ็บสาหัสสามราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
แล้วผู้บาดเจ็บทั้งสามรายสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
นายอนุรักษ์โชระแวก นายฤทธิเกียรติปู่มั่น และนายวัชรเกตบุญลือเสียชีวิตหมดเลย
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
นำตัวนายธีรพงศ์พิมพาผู้ต้องหามาสอบปากคำที่สพสามพราน
ตำรวจไปจับตัวได้ในบ้านแฟนสาวที่นครชัยศรีค่ะ
ผู้ต้องหารับสารภาพนะคะ
นายธิรพงศ์บอกว่าอาวุธที่ใช้เนี่ยเป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่เขาทำขึ้นมาเอง
ตรวจสอบประวัติของนายธีรพงศ์ก็พบว่าเคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่ามาแล้วค่ะ
จะพ้นโทษเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ผ่านไปได้แค่หกวันฆ่าเขาเลยสามศพนะคะ
สอบสวนก็ทราบมาว่านายวัชระผู้ตายเนี่ยกับพวกตั้งวงกินเหล้ากันอยู่หน้าห้องเช่านี่แหละ
ทีนี้นายธีรพงศ์มือยิงเนี่ยนะก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนอีกหกเจ็ดคนหน้าห้องเช่าใกล้ๆกันนั่นแหละ
ก็เดินไปสอบถามว่ากลุ่มของเขาเสียงดังหรือเปล่า

จากนั้นนายธีรพงศ์ก็เดินกลับไปแต่ยังไม่ทันถึงวงเล่าค่ะ
อยู่นายธีรพงศ์ก็เดินย้อนกลับไปหากลุ่มนายวัชระที่นั่งกินเหล้ากันอยู่

คือต้องบอกก่อนว่าเขามีประเด็นกันมาก่อน
ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่เบิ้ลเครื่องใส่กัน
แค่นี้ค่ะเบิ้ลเครื่องใส่กันหน้าห้องพัก

ก็ไม่รู้ว่าเข้าใจไปฝ่ายเดียวหรือว่าอย่างไรถึงได้ต้องมาก่อเหตุยิงกันแบบนี้อีก
ก็คือเขาชอบข่มเขาชอบชอบข่มชอบ
เพื่อนเรา ครับทั้งทั้งหมดในกลุ่ม

หมายถึงว่าเราเห็นเองหรือว่าเพื่อนเล่าให้ฟัง
ก็ให้ทั้งเห็นเองด้วยครับทั้งเพื่อนเล่าให้ฟังอีกทีนึงด้วยครับ
ผมเห็นแต่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งเข้าห้องนั่นแหละแต่ผมไม่ทำ
จำผู้หญิงอยู่แล้ว มีเรามีมีนั่งอยู่กี่คนตอนที่เรายิง ครับ ที่ผมเห็นนะผมเห็นแค่ สามคน

และเนี่ยค่ะจังหวะพามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพคุณดู
คนมารอดูกันไทยมงไทยมุง

ต้องใช้เวลาเคลียร์พื้นที่กันเกือบชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ทีนี้นางสาวพันธิราชหอมตาวัยยี่สิบเอ็ดปี
แฟนสาวของนายฤทธิเกียรติที่เสียชีวิตเนี่ยนะ

ไม่เคยรู้จักผู้ก่อเหตุคนนี้เลย
แล้วก็เสียใจมากเพราะว่าเธอกับแฟนจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะค่ะ
เมา คือแบบหนูก็ไม่เข้าใจว่าแฟนหนูทำอะไรให้คือ
ไลน์คนไปเออว่าเนี่ยใครมีเรื่องหรือไม่ก็ถามก่อนก็ได้ไม่ใช่เดินมายิงเลยพี่ก็มีลูกมีเมียแล้วอะทำไมพี่ไม่คิดมั่งพี่ไม่เห็นใจหนูมั่ง หนูวางแผนอนาคตมากันเนี่ย หนูจะแต่งงานกันแล้วพี่รู้บ้างไหม
แล้วเขาก็ไม่ได้กราบขอเข้ามานะ
เลยนะ โอ้โห อืม พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศค่ะ
ว่าพอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมแหละว่ามีใครร่วมสนับสนุนในการก่อเหตุนี้ไหมอย่างไร จะได้ดำเนินคดีกันต่อไปแต่อย่าง
บอกอะค่ะเขาเพิ่งพ้นโทษมา ยี่สิบสาม เมษายนโทษก็คือ พยายามฆ่าพยายามฆ่าก็โทษหนักนะ ส่วนอันนี้ล่าสุดที่โดนแจ้งไปคือฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

โอ้โหจิตใจไม่รู้ทำด้วยอะไรโหดเยี่ยมเหลือเกินนะ
เจาะยิงทีเดียวสามคนสามศพเลยนะ

มันไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ
แค่แบบแต่ก็มีปัญหามาก่อนแต่เคลียร์กันเรียบร้อยไปแล้ว